ที่จังหวัดระยองค่ะเป็นลักษณะของการเปิดเว็บไซต์
รับแทงพนันออนไลน์ แต่การเปิดเว็บไซต์เนี่ย ครับ
เขาก็จะมีคล้ายคล้ายกับเป็นแหล่งก็มีคอมพิวตรงคอมพิวเตอร์
มีเจ้าหน้าที่แล้วก็เปิดเป็นเว็บแล้วก็รับแทงพนันออนไลน์เนี่ยค่ะ

เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นคอมพิวเตอร์เพียบเลย
ไซต์นี้นะคุณผู้ชมเงินหมุนเวียนหลักร้อยล้านบาทนะคะ
นี่ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปนะคะตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ใช่ก็จะมีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะนี่คือของกลางนะคะ คนที่เขาเป็นพวกคนดูแลใช่ไหม
นี่คือเป็นแหล่งเลยเปิดเว็บไซต์รับแทงพนันออนไลน์ถือว่าเป็นรายใหญ่ในพื้นที่นะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นที่ชั้นหนึ่งอะค่ะ
อย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่คือชั้นหนึ่งนะนี่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปด้านบนแล้ว
ชั้นหนึ่งจะมีของกลางก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะสี่เครื่อง
มีจอคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะสิบสองตัวมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีกสามเครื่อง
มีเครื่องไฟฟ้าสำรองสามเครื่องโทรศัพท์มือถือสิบห้าเครื่อง
มีคีย์บอร์ดสามตัวมีเมาส์สี่ตัวพนักงานมีกันอยู่เก้าคนค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปกำลังทำงานกันอยู่เลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาทำงานรับแทงพนันออนไลน์นั่งกันอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนะคะยึดของกลางทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองระยองดำเนินคดีข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่น
หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาชักชวนโดยตรง
หรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันเอาทรัพย์สินกันทางอิเล็กทรอนิกส์
นี่คือชื่อข้อหานะคะอาจจะยาวหน่อย
เป็นลักษณะของพฤติกรรมนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจชุดจับกลุ่มเนี่ยค่ะบอกว่าเว็บไซต์พนันออนไลน์เว็บไซต์นี้นะคะ
หมุนเวียนคือหลักร้อยล้านบาทเลยนะคะ
ก็เลยบอกว่าเป็นรายใหญ่ในพื้นที่อะค่ะการจับกลุ่มในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการขยายผลมาจากส่วนกลาง
ก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มนะคะครับที่ตั้งของบ้านพักหลังนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าอยู่ใกล้กับโรงพักค่ะอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจท้องที่คือใกล้เลยอะค่ะ
ตำรวจเขาก็บอกว่าก็ต้องขยายผลเพิ่มหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้เป็นการขยายผลมาจนมาเจอบ้านหลังนี้
นอกจากคอมพิวเตอร์แล้วเมื่อสักครู่นี้โทรศัพท์มือถือเป็นสิบเครื่องอะ
พวกที่เล่นพนันก็เล่นอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาบ่อน ก็มีพวกนี้แหละ ก็คอยเนี่ยใส่ ค่ะ
ข้อมูลคลิกเคลิกอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยโหนี่พนันออนไลน์ นะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าที่จันทบุรีเนี่ยแหมอันนี้ยิ่งกว่าฮะ อืม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปจับวงไพ่นะฮะวงไพ่อยู่ที่ร้านขายอาหารตามสั่งในตรอกเมตตรา
ตรอกเมตตาตะบนตลาดอำเภอเมืองจันทบุรีห้าทุ่มคืนวันที่สิบสามมกราคม
นักพนันเนี่ยจับได้เก้าคนแต่สองในเก้าเป็นตำรวจฮะ ค่ะอ้าว
เป็นตำรวจนะฮะ นี่ไม่ได้ปลอมตัวมาแบบมาสืบสวนราชการลับอะไรด้วย
มาเล่นจริงนะฮะ ร้อยตำรวจเอกอำพันธ์บุญคำ
เป็นตำรวจสพเมืองจันทบุรีกับสิบตำรวจโทนัชนนแนวตัน
อยู่สพเมืองจันทบุรีเหมือนกันนะครับอุปกรณ์การเล่นของวงนี้เนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็ไปยึดได้นะครับ มีโต๊ะเล่นพนันหนึ่งชุด
มีไพ่สี่ตลับอุปกรณ์เล่นไฮโลอีกหนึ่งชุด มีวิทยุสื่อสารเครื่องหนึ่งด้วย
แล้วก็มีพวกแบงค์ต่างนะฮะรวมแล้วจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ก็ถูกตั้งข้อหาไปลักลอบเล่นพนันกับฝ่าฝืนคำสั่งพรกฉุกเฉิน
ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
นายสุธีทองแย้มบอกว่านี่ก็เป็นการจับกลุ่มนะฮะ
ตามกฎหมายนะครับช่วงนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ละเว้นอยู่แล้ว
พนันยังไงก็ผิดอยู่แล้วนะครับค่ะแต่ที่สำคัญก็คือโอ้โห
ดันมีตำรวจนี่แหละ ไปเล่นด้วยฮะ นั่นน่ะสิฮะ
เป็นพฤติกรรมส่วนตัวของผู้เล่นมากกว่านะฮะผมว่าไม่
ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ของท่านใดจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งเป็นยาใครก็แล้วแต่เราต้องจับเหมือนกันหมดเพราะณวันนี้เรา ละเว้นไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็เลยต้อง สั่ง
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับตำรวจทั้งสองคนนี้นะครับร้อยตำรวจเอกอำพันธ์กับสิบตำรวจโทนัชนนท์นะครับถูกให้ออกจากราชการตั้งแต่สิบสี่มกราคมแล้วนะครับทุกผู้ชมครับก็
ทั้งอาญาแล้วก็วินัยนะครับทางวินัยเนี่ยตั้งกรรมการสอบเอาผิดถ้าพบความผิดจริงก็ลงโทษตั้งแต่ให้ออกราชการหรือว่าไล่ออกนะฮะโดยจะไม่ได้รับเงินบำนาญหรือว่าสวัสดิการ
ทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้คาดว่าจะสามารถนะทราบผลได้

แต่ตำรวจทั้งสองนายทางผู้บังคับบัญชาบอกว่า
ถ้าเห็นว่าไม่เป็นธรรมหรือว่าไม่เป็นจริงอะไรก็ตาม

ชัดเจนอะก็อยู่ในวงเลยนะครับ

เป็นผู้ชายไทยสามผู้หญิงสอง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจจังหวัดสะแก้วอะค่ะได้รับแจ้งว่าลองไปดูรถบรรทุกหกล้อ
คันนี้หน่อยที่อำเภอวัฒนานครนะคะ
รถบรรทุกหกล้อสองคันนี้ปิดผ้าใบแบบมิดชิดเลยแล้วก็ลักษณะมันแปลก
มีคนแจ้งเบาะแสว่ามันต้องมีอะไรผิดกฎหมายนะ
ก็เลยไปตรวจสอบค่ะ ปรากฏว่าในรถบรรทุกสองคันนี้
มีตู้สล็อตเล่นการพนัน เป็นร้อยเครื่องนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเลยนะคะขอตรวจค้นรถ นายขวัญชัยสาตื้อหรือหน่อย
หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าหกสอง ขอนแก่นค่ะ นายกรุงไมบุญคำหรือในต้า
ผู้ต้องหาอีกคนนะคะอายุสามสิบสี่เป็นชาวจังหวัดยะโสธร
ก็เป็นคนขับรถบรรทุกหกล้ออีกคันหนึ่งทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งหก ยะโสธร
แล้วในรถนะคะคุณผู้ชมมีตู้สล็อตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเครื่อง
ทั้งสองคนนี้ก็เลยรับสารภาพเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพขนส่งของทั่วประเทศ
แล้วก็ได้รับการติดต่อจากนายสารวุฒิโยธาพักดีหรือในตั้ม
เพิ่งรู้จักกันนี่แหละ บอกว่าให้มาช่วยหน่อยขนตู้เก่าที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ก็แจ้งพิกัดสถานที่ผ่านทางไลน์นะคะเหมือนกับแชร์โลเคชั่นไปให้อะค่ะ
บอกว่าให้เอาไปส่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะค่าจ้าง แปดพันห้าร้อย บาทต่อคัน
ผู้ต้องหาสองคนนี้เขาบอกว่าเขาก็มีอาชีพขนส่งรับจ้างขนส่งของอะ
เขาไม่รู้หรอกว่าของมันคืออะไร พอไปถึงสถานที่ถึงรู้ว่าอ้าวมันคือตู้สล็อต
แล้วก็มีคนมาช่วยขนตู้สล็อตนะคะเป็นผู้ชายนะมาช่วยขนขึ้นรถบรรทุก
มีคนมาช่วยเอาผ้าใบปิดมิดชิดเลยอันนี้คือผู้ต้องหาที่ขับรถบรรทุกทั้งสองคันบอกกันนะคะ
ครับตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องจับค่ะแล้วก็ตรวจยึดของกลางนะคะ
แล้วก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมนะคะว่าคนว่าจ้างคือใครอะไรยังไง
ตู้สล็อตเหล่านี้มีที่มาจากที่ไหนนะคะเบื้องต้นนะตอนนี้สำหรับผู้ต้องหาทั้งสองคน
ที่เป็นคนขับรถบรรทุกทั้งสองคันก็ถูกแจ้งข้อหามีความผิด
ร่วมกันช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายซึ่งรู้ว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมาย
เกี่ยวกับเครื่องเล่นเกมที่สามารถใช้หรือนำมาประกอบในการพนันค่ะ
เพราะว่าคุณก็รู้ไงใช่ไหม ใช่ค่ะถึงแม้ว่าไปถึงแล้วตอนแรกไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่พอไปถึงแล้วเห็นของเห็นแล้วว่ามันคือตู้สล็อตเล่นการพนันเนี่ย
คุณก็ไม่รับก็ได้ใช่ไหม ใช่แจ้งตำรวจเลยก็ได้
อันนี้ก็เลยก็รับไปก่อนก็ทีนี้ก็โดนไปนะครับ